ไปหาอะไรอร่อยทานกันดีกว่า

แต่ที่จะไปทานนั้นไม่ได้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะครับ
ปลาเส้นชอบทานไหมหรือว่า เกี้ยวปลา

ที่นี่ปลาล้วนเลยบอกเลยอยู่ที่พัทยาครับ

ร้านนี้กริ้งปั่นจักรยานไปทานกันได้ไหม?กริ๊ง

ไปได้ ปั่นนะ ถ้าอยู่ใกล้ก็ไปได้แหละ ร้านนี้
ที่ตั้งชื่อนี้ก็เพราะว่าสองสามีภรรยาเจ้าของร้านเขาเป็นบัณฑิตจาก
รั้วมหาวิทยาลัยรามคำแหง

ของดีของเด็ดก็คือเส้นปลาอย่างที่ผมบอก

ที่มาจากเนื้อปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์

ทางร้านเขาจะเลือกใช้ปลาหางเหลืองในการทำ
ตัวนี้ ใช้แบบนี้แหละ

เพราะว่าเป็นปลาที่มีโปรตีนสูงไขมันน้อย
เนื้อเนี่ยจะกรอบเด้งแล้วก็ให้รสชาติที่มันหวาน

ทำยังไงเอ้าคุณผู้ชมจดตามแล้วลองดูว่าจะพอทำได้ไหม

นำช้อนมาขูดเนื้อปลาออกให้หมดขูด

แล้วก็โรยเกลือทีละน้อยทีละน้อยทีละนิดทีละนิด

ปังตอเนี่ยทุบป้าบเข้าไป
ให้เนื้อมันเด้งแล้วก็ใสขึ้นมา

พอใช้ได้ปั๊บเนี่ยนะครับ

นี่แล้วก็เอาขวดหรือว่าไอ้ที่แบบม้วน

ให้มันเป็นแผ่นแบบนี้ โอ้มันเนียนมากเลยนะคุณเนาะ คุณก็จะได้เกี๊ยว
สั่งเส้นปลาแห้งเย็นเตอร์โฟล์
มันก็จะกลายเป็นเส้นที่แสนอร่อยนะครับเพราะว่ามันทำมาจาก
เอาล่ะเมื่อได้วัตถุดิบแล้ว
มาดูหน้าตากันหน่อยเวลาคุณสั่งมาคุณผู้ชมครับ
นี่ลวกมาเลยนะครับพร้อมกับผัก
แล้วก็โรยลงไปนะครับโอ้โหแต่ละอย่าง

นี่แล้วก็สูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาก็คือ
ตัวน้ำซอสเย็นตะโฟของเขานี่

แต่ว่ามันมาจากวัตถุดิบธรรมชาติ

ที่ได้ทำการเข้มข้นมาเป็นที่เรียบร้อย
มีลูกชิ้นให้อีกสองลูก

หมายเลขโทรศัพท์นะครับก็โทรไปกันได้ครับ
เจ็ดสอง หรือว่า ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด นะครับ
หมายเลขนี้แล้วถ้าจะไปทานก็คือ
ร้านนี้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวสองบัณฑิต
อยู่ตรงตลาดนาเกลือ
ตรงข้ามธนาคารออมสิน

แล้วก็ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
พี่น็อตพี่น็อตพี่น็อตพาไปกินหน่อย
ร้านแรกเลยผัดไทยไข่เค็ม ชื่อ ว้าว

อ่าร้านนี้ก็แปลกดีเหมือนกันแล้วก็จะไปต่อด้วย

แล้วก็สร้างสรรค์ด้วยรางวัลชนะเลิศ

ก๋วยเตี๋ยวไข่กรุงศรีไปติดกินกันให้ได้นะครับ

เชฟผู้หลงไหลในเรื่องราวของเทพนิยายมาปรุงแต่ง
ให้กลายเป็นเมนูสุดมหัศจรรย์

หน้าตาดีมากเลยอะ

แล้วก็ไปทานกันพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจ
พบกันได้ในวันเสาร์ที่หนึ่งกันยายนนี้สิบเอ็ดโมง